คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้อดีตรอปภคนหนึ่งอายุแค่ยี่สิบห้าปีนี่เองนะคะ
ก็เข้ามาร้องเรียนต่อไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าไม่ได้เงินเดือนมา สี่สิบเอ็ด วัน
ไม่รู้สาเหตุทำไมนายจ้างไม่ให้ก็เลยลาออกนะครับ

ปรากฏว่านายจ้างนัดมาให้มาเจอที่บริษัท
นายจ้างไม่ได้ให้เงินนะเอาปืนมาวาง
หลังจากนั้นทะเลาะกันและนายจ้างเอาปืนตบหัวจนหัวแตกเลย
คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์นี้กัน
นี่แหละครับผู้ชายคนนี้มีบาดแผลที่หัว
ส่วนคลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะฮะ

ที่มาพบนายชินวัฒน์สมศรีงามอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกนายจ้างบริษัทรอปภทำร้ายร่างกายด้วยการใช้ด้ามปืนเนี่ย
ตีที่ศีรษะหลายครั้งจนศีรษะแตกนะครับ
หลังเกิดเหตุนะฮะนายชินวัฒน์เนี่ย
แจ้งความไว้ที่สนพระขนง
มาสามวันยังไม่มีความคืบหน้า
แล้วก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับนายจ้างคนก่อเหตุเลย

ที่ทำงานทำงานไปนะเงินก็ไม่ได้
มาเจ็บตัวฟรีถูกนายเจ้าปืนตบหัวอีกแบบนี้

ร้องต่อไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ทีมข่าวของเราก็อยากจะตรวจสอบเรื่องนี้
ก็เลยส่งคุณวีรยุทธ์ปรานีผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวี

ไปสอบถามผู้บาดเจ็บคือนายชินวัฒน์สมศรีงาม

เคยทำงานเป็นรอปภที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ

มีสำนักงานอยู่ที่ซอยสุขุมวิทย์ร้อยหนึ่ง

โดยไม่รู้ว่าทำไมไม่ทราบสาเหตุ

แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบใดนะครับ

เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่ได้เงิน
ไม่รู้จะอยู่ทำไมต้องลาออกไปหางานใหม่แล้วล่ะครับ

ถ้าบวกลบคูณหารวันละห้าร้อยบาท
เป็นเงินที่บริษัทติดค้างเขา

จนกระทั่งวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ทางบริษัทติดต่อให้เขาเข้าพบนะ
บอกว่าให้เข้ามารับค่าแรงที่ติดค้าง

เจ้าของบริษัทควักปืนออกมาวางไว้บนโต๊ะ

กล่าวหาว่าเขาทำให้บริษัทเสียหาย
เพราะนำเรื่องที่ไม่ได้รับค่าจ้างค่าแรงเนี่ย
ส่วนสาเหตุที่ไม่ยอมจ่ายค่าแรงให้นะฮะ

ไปติดเงินค่าซื้อโทรศัพท์มือถือกับนิติหมู่บ้าน

เพราะว่าผมไปยืมเขามา

บริษัทก็ควรจะให้ค่าจ้างเขา

นายจ้างเอาปืนที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะ

ฟาดเขาที่ศีรษะเขาห้าถึงหกครั้ง
ทีนี้เขาต้องรีบหนีออกมาจากบริษัท

ส่งโรงพยาบาลก็กลายเป็นคลิปแรก

ถูกตีหัวร้างข้างแตกมานะครับ ผมไม่เถียงครับคือผมปล่อยให้เขาพูดแล้ว ผมถามเขาว่าทำไมถึงกักค่าแรงผมไว้แล้วเขาก็อ้างเรื่องอื่นเขาก็โมโห เขาอ้างว่า ค่าอะไรที่ผมไม่จ่ายที่เขาค้างไว้อะอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวผมแล้วเขาก็โมโหขึ้นมาเลย ใช่ครับ คือผมไปซื้อโทรศัพท์ไว้แต่ก็ไม่ได้จ่ายเขาเพราะว่าเขาไม่จ่ายเงินเดือนนะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือเรื่องส่วนตัวของผม เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบทั้งสองฝั่งนะตรวจสอบจากนายชินวัตรแล้วก็ต้องไปตรวจสอบฝั่งนายจ้างกันบ้างนะฮะ ทีมข่าวของเรานะเดินทางไปหาอดีตนายจ้างของนายชินวัตรนะครับกลับได้ข้อมูลที่ตรงกันข้าม
กับนายชินวัตรทุกอย่างเลยยังไงรู้ไหมคุณ นายสำเนียงสุวรรณศรีเจ้าของบริษัทรปภที่ถูกกล่าวหาเล่าให้ฟังบอกว่านายชินวัตรเนี่ยเป็นลูกจ้างบริษัทมาเจ็ดเดือนรวมถึงแฟนสาวของนายชินวัตรด้วยที่ผ่านมาทั้งคู่ปฏิบัติงานดีมาโดยตลอด ยังไงคะ
แม้จะมีลูกบ้านสะท้อนว่ารูปร่าง

แต่ทางบริษัทเองก็ไม่เคยนำเรื่องนี้ไปบอก

กระทั่งช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับมีตำรวจบุก
เข้ามาจับกลุ่มคนในหมู่บ้านในยามวิการ

เป็นยามกะดังกล่าวก้มหน้าเล่นโทรศัพท์

บุคคลภายนอกเข้ามาในหมู่บ้านจริง

เพียงแค่ลงโทษไปตามระเบียบของบริษัทเท่านั้น

ทีนี้ครับเขาเลยยื้อเวลาไว้ก่อน

ตั้งแต่ว่าจะหารอปภใหม่
แล้วให้ออกตั้งใจนะว่าจะหารอปภใหม่
แล้วจะให้นายชินวัฒน์ค่อยออกวันที่เจ็ดธันวาคม
แต่ปรากฏว่าวันที่หกธันวาคมช่วงเวลาสี่ทุ่ม

แม้จะอยู่ป้อมรอปภแต่หายไปไหน
คือเจ้าของบริษัทบอกเขาทิ้งงานทันทีเลยครับ

ทำให้กรรมการหมู่บ้านนิติหมู่บ้านเนี่ย
ต้องออกมาทำหน้าที่รอปภแทน

นี่เจ้าของบริษัทรอปภเขาบอกนะฮะ
พอนายชินวัฒน์ออกไปแล้วทิ้งงานไปแล้วนะฮะ

นายชินวัฒน์มีการไปโพสต์ประจาน
ต่อว่าบริษัทหาว่าบริษัทขี้โกง

แล้วก็ยังนำชื่อแล้วก็เฟซบุ๊คส่วนตัว
ที่มีรูปของเจ้าของบริษัทกับลูกชายเขาเนี่ย

วันเกิดเหตุนายชินวัฒน์ติดต่อเข้ามานะ
เพื่อมาขอรับเงินที่บริษัทติดค้าง
ซึ่งหลังจากหักกลบลบหนี้กันแล้วก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ไม่ใช่ สองหมื่นห้าร้อย บาทตามที่นายชินวัฒน์กล่าวอ้าง
เพราะนายชินวัฒน์ทำงานไม่ครบทุกวัน

ตัวเจ้าของบริษัทบอกว่าผมก็ยินดีจะจ่ายให้นะ
แต่พอมาถึงนายชินวัฒน์กลับพูดจาไม่ดี

แต่ก็สู้แรงของนายชินวัฒน์ไม่ไหว
ผมเลยวิ่งไปหลังบ้านหยิบท่อแป๊บเหล็กมาตีหัว

แล้วก็เอาปืนไปตีหัวเขาตามที่นายชินวัฒน์กล่าวอ้าง
อันนี้ฝั่งนี้นะฝั่งเจ้าของบริษัทพูดเอาฟังเขาหน่อยฮะ
เขาก็คงจะมีอารมณ์ในเรื่องของ
มึงทำไมไม่จ่ายเงินกูมึงโกงกูเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับของผมเองครับของผมเอง
เกิดจากเหล็กที่ผมอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
หลังครัวผมนี่แหละครับไม่ใช่เหล็กหรอกเป็นแป๊บ
ที่เราเนี่ยมาทำตรงนี้นะครับเรามาทำตรงนี้

ยืนยันไม่มีปืนไม่มีไม่มีครับผม

หลังเกิดเหตุนะฮะนายสำเนียงก็ไปแจ้งความฟ้องนายชินวัฒน์เหมือนกัน
ข้อหาทำร้ายร่างกายเขานะฮะ
ไปฟ้องกันที่สนพระขนงนะครับ
ส่วนนายชินวัฒน์ได้ดำเนินการฟ้องร้องเรื่องค่าแรงที่
กระทรวงแรงงานแล้วเรียบร้อยแล้วนะคุณนะ
ซึ่งนายสำเนียงก็พร้อมนะจะนำหลักฐานทั้งหมด
เกี่ยวกับพฤติกรรมของนายชินวัฒน์เนี่ย
ไปสู้คดีต่อสารแรงงานด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
คราวนี้ต้องให้สารให้อะไรตัดสินแล้วล่ะฮะ
พร้อมแจ้งความพรบคอมที่นายชินวัฒน์เนี่ย
โพสต์ประจานบริษัทเขาทำให้เสียหายด้วยนะครับ

ใช่คือจริงถ้าคุณจะยื้อบอกว่ายังไม่อยากให้เขาออก
ก็เลยจ่ายเงินเดือนช้าเพื่อจะให้เขาออกวันที่เจ็ด
แต่นั่นคือเท่ากับว่าคุณจ่ายเงินเดือนช้ามาเดือนกว่าแล้ว

อันนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจช่วยเจรจาแล้วพูดคุยดูว่า
ตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงแบบไหนกันแน่นะคะ
เพราะบางคนทำงานไม่ได้เงินแล้วเขาจะเอาอะไรกินอะ
ต้องดูกฎหมายแรงงานด้วยอีกข้อหนึ่ง